หลังจากเมื่อวานนี้ลอตเตอรี่ออกแล้วอาการมันเป็นยังไงฮะ
อาการมันเป็นยังไงครับ อาการไม่ค่อยสู้ดีค่ะ
ครับผม ซึมหน่อย ซึมหน่อย ซึม
ถ้าอย่างนั้นถ้าเราหาเลขกันแล้ว มันยังไม่ถูก
คราวนี้มาดูวิธีซื้อลอตเตอรี่กันหน่อย ยังไงครับ
น้อยมาอีกแล้วอ๋อคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ลอตเตอรี่ผีน้อยแล้วก๊อฟ ที่มันขึ้นอยู่บนสลากอะนะ
เออนั่นแหละฮะนี่แหละครับอย่างนางสาวจารุวัลสายกิจนะครับ
อายุยี่สิบเก้าปีเป็นสาวโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมกะบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีครับขึ้นโรงพักกบินบุรี
ลงบันทึกประจำวันว่าเป็นผู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
รับไปหกล้านบาทครับนะฮะโดยเธอบอกว่า
ลับในการซื้อลอตเตอรี่ของเธอไม่ได้ดูเลขอะไรหรอก
หาผีน้อยแม่ค้าลอตเตอรี่นะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ฉบับไหนมีผีน้อยฉันซื้อฉันเอานะครับ
จะถูกรางวัลเสมอนี่แหละครับ

แต่ดูเธอพูดสิเธอพูดเหมือนไม่อยากถูกนะ
บอกว่าตอนแรกลุ้นแค่รางวัลอื่นนะ
แต่ดันมาถูกรางวัลที่หนึ่ง เออแต่ดันนะฮะ ดันเนี่ย
ก็ดีใจแหละแต่เดี๋ยวยังไงก็จะทำงานต่อไปนะครับ

ไปดูรูปผีน้อย
รูปอะไรนี่ ผีน้อย อ๋อไปดู แต่ก็คือไม่ได้ตั้งใจ ไม่ตั้งใจดูเลข ไม่ตั้งใจดูเลข

มันมันคืออะไร เห็นเห็นใน ติ๊กต็อก เขาว่ากันมันชอบถูกรางวัลไง อ๋อ อ๋อ

ลงเลข แล้วมันจะไม่แปดสิบไม่ร้อยไม่ร้อยยี่สิบอะดิ
มันจะสองร้อยหรือเปล่า เอออาจจะไม่ เสมอไปหรอกมั้งเนาะ เออ เออ ฮะ ครับ
แล้วเราจะกลายเป็นผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งอะ ผู้ชายคนนี้ค่ะ ไม่เคยอะ
โอ้โห เขาซื้อไว้หลายใบเหมือนกันนะคะ
ชื่อว่าคุณธีระเจริญผลหรือว่าคุณหนึ่งเป็นพนักงานขับรถให้กับนายจ้างญี่ปุ่นในนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่
เขาโพสต์ภาพนี้แหละค่ะภาพลอตเตอรี่บอกถ้าพรุ่งนี้ผมรวยนะ นิ่งจะไม่ลืมตัว
ถ้าพรุ่งนี้ผมรวยนะครับนิ่งจะไม่ลืมตัวและจะไม่มั่วการพนันแล้วก็จะไม่ขยันหาเมีย
แต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่รวยทุกอย่างข้างต้นทำหมดแหละ

นั่นไง นั่นน่ะสองใบบนอะสองศูนย์หนึ่งสามศูนย์สามอะถูกสองใบรับไปสิบสองล้านบาทกลายเป็นเรื่องจริงซะงั้น
เพราะฉะนั้นแล้วงวดหน้าเดี๋ยวดิฉันจะเรียนแบบมั่ง
อย่าลืมที่คุณโพสต์เอาไว้นะคุณบอกว่าถ้าพรุ่งนี้คุณรวยคุณจะนิ่งไม่ลืมตัว
ไม่มั่วการพนันแล้วก็จะไม่ขยันหาเมียนะ รวยจริงแล้วนะได้สองใบ คุณหนึ่ง
ส่วนที่ชนบุรีครับนางสาวพริ้มเพราเชื้อดีเป็นแม่ค้าขายปลาทะเลอายุห้าสิบปี
พลิกชีวิตเลยเพราะอะไรถูกรางวัลที่หนึ่งคุณครับสามใบครับ สิบแปดล้านอิจฉาจังเลย โอ้โห
เพราะว่าหลานสาวชื่อใบหม่อนเป็นคนนำโชคมาให้ยายตอนพ่อค้าลอตเตอรี่เนี่ยเดินมาขายเนี่ย
ใบหม่อนหยิบมาสามศูนย์สามมาให้ยายสามใบ ยายก็ไม่คิดอะไรอะนะแต่พอถูก ครับ

ก็ซื้อมาดีหลาน
ซื้อให้ไงสามศูนย์ศูนย์สามอะไรเงี้ยเราก็เลยเออซื้อไว้ก็เกือบสิบกว่าใบอะแหละ หลาน คือคือหลานหยิบให้เลย
ให้ด้วยอะไรด้วยใช่จากแผงลอตเตอรี่

แต่มันถูกสามใบครับอืม
ไปดูเศรษฐีใหม่อีกคนครับคนนี้เห็งเพราะว่าซื้อเลขท้าย
ตามธนบัตรแบงค์ยี่สิบที่มันปลิวมาครับ
เออเนี่ยคนนี้คือแบบคนจะรวยช่วยไม่ได้จริงอะ
คือผมก็เคยทำนะ ไม่ถูก ปิวมายังไงอะ
แบงค์ยี่สิบปลิวมาเธอเจอแล้วเธอก็ไปเอาเลขท้ายสามศูนย์
มาไปหาซื้อลอตเตอรี่ ฮะ เนี่ยครับพี่วาสนาธาราทิฐานนะครับ
เลยลงบันทึกประจำวันแสดงความเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
มาได้ดูเลขท้ายแล้วมันสามศูนย์สามจึงไปหาซื้อลอตเตอรี่ไม่คิดว่ามันจะถูก

ใช่ปลิวมาจากไหนไม่รู้หนูก็ลงเก็บ ใช่ ก็เลยเอาเลขท้ายของแบงค์ยี่สิบมาซื้อนี่สามศูนย์สาม อ๋อแล้วก็ซื้อเลข
งวดนี้มีเคล็ดลับตัวอย่างการถูกรางวัลที่หนึ่งมาให้เลือกสี่แบบ
นะครับว่าท่านจะเลือกแบบไหนเดี๋ยวงวดหน้านะฮะลองดูนะครับ
เผื่ออยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้างครับ
โปรดหน้าคือปีใหม่เลยนะเอาลองดูครับ
เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนแล้วเนี่ยเคสสุดท้ายเนี่ยง่ายไปไหม
แบงค์ปลิวมาถูกเฉยเลย
ดวงใครดวงมันนะฮะ มีแบงค์ปิวมาแถวนี้บ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะมีก็เก็บเอาไปใช้ พูดเล่นนะคะ